ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุโขทัยบ้างค่ะ
มีคุณลุงวัยหกสิบปีได้ยินเสียงไก่ป่าขันอยู่ท้ายหมู่บ้านทีนี้
ได้ยินเสียงก็รู้สึกเอ๊ะไปล่าไก่ป่ามาทำเป็นอาหารดีกว่า
ได้ยินปุ๊บล่าเลย ก็เลยเอาปืนออกไปล่า

ขณะที่เขากำลังซุ่มอยู่ตรงพุ่มไม้ปรากฏว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอะ
ก็เลยยิงคิดว่าไก่ป่าแน่แน่ แล้วเป็นไก่ไหมคะ
ไม่ใช่เดินไปดูใกล้เป็นเพื่อนบ้านที่ออกมาล่าไก่ป่าเหมือนกันนะคะ
โดนยิงเข้าไปนะคะจนเสียชีวิตตำรวจสภศรีสัชนาลัยไปตรวจสอบเหตุ
ว่ามีคนเนี่ยที่ถูกยิงบริเวณป่าหลังหมู่บ้านห้วยตมหมู่เจ็ด
ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ที่เกิดเหตุก็เป็นป่าห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พบศพนายวุฒิชัยรอดทนอายุห้าสิบสามปีสวมเสื้อเชิดแขนยาวกางเกงผ้าร่มสีเขียว
เสียชีวิตลักษณะคือนั่งเอนอยู่ข้างกองไม้มือของศพเนี่ย
ก็คือยังกำปืนแก๊ปยาวเอาไว้แน่นสภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง
เข้าที่ลำคอด้านขวาถึงสองรู ผู้ก่อเหตุคือใครก็คือนายสำอางยาวยวนอายุหกสิบปี โอ้โห
คนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
แล้วก็มีอาวุธปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุอยู่ด้วยจากการสอบปากคำ
นายสำอางเนี่ยบอกว่าตอนตีห้าได้ยินเสียงไก่ป่าขันอยู่แนวป่าใกล้หมู่บ้าน
ก็ตัดสินใจคว้าปืนลูกซองยาวออกไปจากบ้านเลยจะไปล่าไก่ป่ามาทำอาหารเช้าซะหน่อย
ระหว่างที่กำลังซุ่มโป่งรออยู่ได้ยินเสียงไก่ป่าขันมาจากตรงจุดนั่นแหละ
ห่างจากจุดที่เขาซุ่มอยู่ประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ทีนี้มั่นใจว่าเป็นไก่ป่าจึงลั่นไกปืนยิงใส่ค่ะ
แต่พอเดินมาดูไม่ใช่ไก่ป่าที่ตายตะลึงเลยค่ะ
เพราะว่ากลายเป็นนายวุฒิชัยถูกยิงเสียชีวิตอยู่
ก็คาดว่าสงสัยนายวุฒิชัย ก็น่าจะออกมาซุ่มยิงไก่ป่าเหมือนกัน
ด้วยความตกใจนะคะตัวเองก็เลยรีบกลับเข้าบ้าน
แล้วบอกภรรยาว่าให้ช่วยแจ้งผู้ใหญ่บ้านช่วยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ฟังเสียงของคุณลุงสำอางยาวยวนนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ
เราไปด้วยกันหรือเปล่า ต่าง เราเราก็ไม่รู้ เราลุงออกไปตอนกี่โมง ไม่ครับ คนละที่ เราก็ไม่รู้ครับ ผมไป
เป็นอะไรลูกซองยาวใช่ไหมครับ แล้วยังไง
ได้ยินเสียงอะไรยังไง มัน มันเห็นแบบไก่มันขังอยู่ตรงนั้นไง
แล้วผมเห็นผมเห็นเป็นไก่
อ่าก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะคิดว่าเป็นไก่ป่าจริงๆ
ทางพนักงานสอบสวนสพศรีสัชนาลัย
เขาก็คุมตัวนายสำอางผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดี
ข้อหากระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ